ส่วนสถานการณ์น้ำป่าหลากที่พื้นที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช

แต่ว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือสภาพความเสียหายอย่างหนักในรอบหลายสิบปี
ขณะที่หลายหน่วยงานตอนนี้ก็ได้เร่งลงพื้นที่ไปฟื้นฟู
แล้วก็บรรเทาความทุกข์ให้กับประชาชน
เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นจากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
สภาพความเสียหายในพื้นที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังป่าทะลักเข้าท่วมทำให้พื้นที่การเกษตร บ้านเรือนและทรัพย์สิน
ถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำ
เหลือทิ้งไว้เพียงร่องรอยความเสียหาย
ตอนโอ๊ยบอกไม่ถูกเลยมันมากับอุ้ย
มาอยู่กี่ปีแล้วไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้เลย
มาอยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยเห็น
ปีห้าสี่ว่าเยอะแล้วปีนี้ยังเยอะกว่าปีห้าสี่นะ
เยอะมากเลยบอกไม่ถูกเลย
ชาวบ้านหลายคนที่นี่ต้องกลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน
เมื่อพื้นที่การเกษตรกว่า สามพัน ไร่ หายไปเพียงชั่วข้ามคืน
เช่นเดียวกับอีกหลายคนที่ต้องตกอยู่ในสภาพลำบาก
เส้นทางการสัญจรถูกน้ำซัดขาดหลายจุด
และไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ

สุดก็น่าจะเป็นถนน
การสัญจรไปมาเพราะว่าถ้าถนนถึง
ไฟถึงอย่างอื่นมันก็ถึงตามมา

ช่วยเรื่องบ้าน เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเสียหายมาก
ทุกวันนี้นอนที่ไหนคะพี่ นอนบ้านผีเศร้าค่ะ ผีเศร้าผี
เพราะว่าบ้านขึ้น

แบบนี้คือถ้าว่ามันมาอีกครั้งต่อไปคือว่า

ว่าคือกลัวอยู่เลย นอนหลับไม่ได้ ไม่ค่ะ

หลังผ่านฝันร้าย ความช่วยเหลือหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชสาขาสิชล
เปิดเผยถึงแผนการฟื้นฟูความเสียหาย
เริ่มต้นจากความเดือดร้อนมากที่สุดของชาวบ้าน
คือการเร่งซ่อมแซมถนนและด้านสาธารณูปโภค
ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาว

เพื่อป้องกันอุทกภัยและปัญหาภัยแล้ง
แต่ต้องรอการประชุมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็มีการการคุยกันนะครับระหว่างหน่วยงานนะครับ
สร้างฝายขนาดใหญ่หรือสร้างเขื่อนครับสำหรับ รูปแบบเดียวกับที่พิปูนนะครับ
การ์ตูนประมาณนั้นนะครับเพื่อ ป้องกันทั้ง อุทกภัย
นะครับแต่ก็อยู่ในในในการศึกษาของหน่วยงาน
อยู่ไม่ว่าจะเป็น กรมทรัพยากรน้ำไม่ว่าจะเป็นของกรมชลประทาน
นะครับซึ่งซึ่งกำลัง เร่งดำเนินการอยู่ครับ
ส่วนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ
จะได้รับการช่วยเหลือตามมาตรการของรัฐบาล

จะได้รับเงินช่วยเหลือตามอัตราความเสียหาย
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งสำรวจ
เพื่อรวบรวมข้อมูลนำไปสู่การช่วยเหลือ
คาดว่าส่วนที่ได้รับผลกระทบไม่มาก
น่าจะใช้เวลาเพียง สาม เดือน
ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ที่สูญไป
อาจต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูด้วยการปลูกป่าทดแทน
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน